แม่เป็นห่วงลูกชายวัยสามสิบสองปี
หายออกจากบ้านไปตอนนี้กำลังตามหาตัวอยู่นะคะ
ซึ่งมีการโพสต์ภาพเรื่องนี้เนี่ยนะคะที่เพจข่าวสารเมืองปาการ วี สอง
คนที่ศูนย์หายคือนายวัลลบเอี่ยมสุวรรณ

หายตัวออกจากบ้านไปเป็นบ้านพักแถวบางปูนะคะ
สมุทรประการตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม
จนวันนี้คุณผู้ชมมันเดือนเต็มแล้วนะคะ
เดือนเต็มแล้วยังไม่เจอหน้าลูกชายนี่ค่ะ

คุณแม่คือนางสาวทัศนีพร้อมสิ้นอายุห้าสิบแปดปี
แม่เป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัทแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะ
แม่บอกว่าลูกเคยรักษาอาการทางประสาท
อยู่ที่สถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพญา

ลูกก็มีอาการก้าวร้าวแล้วก็หลงลืม
ทีนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคมลูกกลับมาถึงบ้านปั๊บ
เอามอเตอร์ไซค์มาเก็บแล้วก็เดินออกจากบ้านไป
หลังจากนั้นแม่ติดต่อลูกไม่ได้อีกเลยค่ะ
แม่ก็ไปถามเพื่อนร่วมงานของลูกชายปรากฏว่า
ลูกลาออกจากที่ทำงานไปแล้ว
ทีนี้หลังจากนั้นแม่ก็เลยไปแจ้งความ
ไว้ที่สพบางปูเพื่อที่ต้องการจะขอความช่วยเหลือ
ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วยังไม่ได้ข่าวคราวของลูกเลยนะคะ

เขาบอกว่าเขาไม่พูดเลยเลยเขาไม่พูดอะไร
เดือนแล้ว แล้วก็หายไปเลยจ้ะ
ก่อนที่สามเบ็ดอะค่ะห้าประมาณห้าโมงเย็นจ้ะ เขามีอาการ ทางสมองค่ะเขาไม่กินยาค่ะเนี่ยบัตรโรงพยาบาลอยู่นี่หมดเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ติดต่อเขาไหมครับก่อนที่ ติด
เขาไม่รับเขากดทิ้งวันสองติด
เขาก็กดทิ้งพอวันต่อมาก็ติดต่อไม่ได้เลย
คือก็ออกหาอยู่ค่ะบางคนบอกว่าเนี่ย

มีแต่เพื่อนเขาไปถามเพื่อนเขาเขาบอกว่าไม่เห็นเลย
บอกไม่เห็นเลยไม่เห็นมันเลยเขาบอก
เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะคะดังนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครเจอเบาะแสของลูกชายเนี่ยติดต่อไปได้นะคะ
แม่ยังเชื่อว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่
แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้สามารถโทรไปได้นะคะ
ให้เบอร์เอาไว้ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด สอง นะคะ
ถ้าเกิดเจอตัวผู้ชายในภาพคนนี้นะคะ
นายวัลลบเอี่ยมสุวรรณหรือว่านายดุ๊กอายุสามสิบสองปีค่ะ